ให้ไปดูภาพโอ้โหยังกะฉากบู๊ในหนังนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนแถวประเวทกรุงเทพค่ะ
รถคันหนึ่งคือรถกระบะป้ายแดงครับอีกคันนึงคือรถเก๋งสีขาวนะคะ
รถกระบะขับไล่รถเก๋งมาพอทันแล้วก็เบียดเข้าข้างทาง
ทีนี้ต้องจอดทั้งคู่บนรถกระบะมีสองคนลงมาจากรถนะคะ
คนนึงมีมิดดาบอะ คนนึงมีปืนอะคนหนึ่งขึ้นไปบนหลังคารถเก๋ง
อีกคนนึงไปอยู่ที่กระโปรงหน้าโอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพเองดีกว่าค่ะ
เสียงรถอะ ไอ้รถข้างหลังจะชนตูนอยู่แล้วเนี่ย คันไหน เนี่ยซีวิกทางขวา เอ้ยมันมันหนี

ถือมีดด้วยวะเต็ง กระบะมันถือมีด

นะระวังนะเต็งระวังเต็งระวัง

ใจเย็นดิใจเย็นดิ ขวา
ไปขวาไปขวาไป เฮ้ยอะไรวะน่ะ ถ่ายคลิปปะ เขามีอะไรก็ไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เฮ้ย หนีไปได้ป่ะหนีไปได้ป่ะ
เห็นไหมคะคนที่อยู่บนรถกระบะที่ลงมาค่ะ
เป็นผู้ชายสองคนคนหนึ่งมีมีดดาบยาวเลยแล้วฟันไปบนรถเก๋ง
อีกคนนึงไปอยู่ที่กระโปรงหน้ารถก่อน
มีปืนนะคะโอ้โหดูสิคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนแยกประเวทรถเยอะแยะ
เนี่ยรถเต็มเลยแล้วรถยังติดยังอะไรอยู่แถวนั้น
ดูสิคะ มีพลเมืองดีบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
เขาก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็พยายามบันทึกภาพเพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ
ต้องบอกเลยว่าตอนจบเนี่ยนะโดนคดีกันหมดนะ
ทั้งรถเก่งรถกระบะนะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงไป
เพราะว่าเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปดูที่จุดเกิดเหตุกันก่อนค่ะ
บนสะพานก่อนถึงแยกประเวทค่ะ
ยังมีร่องรอยเฉียวชนนะคะ

มีรอยที่ขอบสะพาน
ทีมข่าวของเราบอกว่าได้ข้อมูลน่าสนใจมาก
จุดตรงนี้คุณผู้ชมจุดตามคลิปเลยนะคะ
มีรอยเห็นไหมนี่ค่ะ
ได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชน

เขาบอกว่ารถเก๋งสีขาวขับมาเร็วมาก
พื้นถนนมาเสียงดังมากค่ะ กระบะป้ายแดงเบียดรถเก๋งให้หยุดรถ
จนรถเก๋งไปเกยอยู่ที่บนสะพานแล้วก็เบียดกันอยู่สองคันตามคลิปภาพนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงโวยวายโวยวายจับใจความได้ประมาณว่า
คนที่อยู่บนรถกระบะเนี่ยลงมาจากรถแล้วก็ตะโกนว่าให้คนขับรถเก๋งลงมา
คนที่อยู่บนรถกระบะเนี่ยคนนึงมีมีดดาบคนนึงมีปืนนะคะ
เขาก็พยายามไปถามว่ามีเรื่องอะไรกัน ผู้ชายที่ขับรถกระบะบอกกับรปภคนนี้ว่า
ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับมาไล่จับผู้เสพยาเสพติด
ทีนี้ค่ะผู้ชายคนขับรถเก๋งลงมาจากรถ
แล้วก็ยอมให้ผู้ชายสองคนที่มากับรถกระบะจับโดยไม่มีท่าทีขัดขืนอะไรอะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังข้อมูลจากรอปภที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เอารถคนนี้ถ้อยเสียหลุดทำไมไม่จอด มันก็วิ่งไป
แล้วมีอีกคันหนึ่งคันป้ายแดงของยี่ห้อฟอร์ดอยู่เลนใน อ่าฮะ
มันจะสกัดให้รถคันนี้จอดเขาบอกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไล่คันนี้มา
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหรอกเห็นก็บอกว่าเรื่องยา เจ้าหน้าที่จริงๆไหม
จริงจริง ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเหรอ เขาผมเกรียนไหม
ตัดผมทรงผมตำรวจนะครับ คนขับ เป็นคนขับหรือคนที่ถือมีด
คนถือมีดก็น่าจะเป็นตำรวจเหมือนกันแต่พวกเขาไม่ได้ฟันเนี่ยเขาแค่ขู่
จะให้คนในรถออกมา ไม่ผมอยู่ เขาพูดว่าอะไรบ้างตอนนั้น
นี่โน่นผมมองอยู่ตรงโน้นเพราะเขาจอดรถแอบแล้วเขาก็เต้น
ขึ้นรถเลย ไม่ได้ยินหรอกได้ยินแต่บอกทำไมบอกให้จอดทำไมไม่จอด ได้ยินเสียงไหม
จับออกมาจากรถใช่ครับจับออกมาจากรถไป

ใส่กุญแจมือไหม ไม่มีกุญแจ ใช่ครับเขาก็เอาขึ้นรถเลย อ๋อแต่ไพ่หลัง
นี่นะคะรอปภคนนี้บอกว่าผมอยู่ใกล้ๆผมเห็นผมได้ยินหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบเพิ่มค่ะไปที่สนประเวศเลยนะคะท้องที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับผู้กำกับสนประเวทนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาให้ปากคำแล้วตั้งแต่ช่วงเช้า คนขับรถเก๋ง คือนายนพพรดำรงสกุลวงอายุสี่สิบหกค่ะ ครับ
บอกว่าภรรยาผมเนี่ย ติดโควิด สิบเก้า ภรรยาติดโควิด สิบเก้า ผมก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง อ่า ครับ
ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อนถึงจะไปให้ปากคำอะไรกับตำรวจได้
นี่นะคะ ตอนที่ไปถึงโรงพักเนี่ยก็ขับคนขับรถเก๋งลงไปนั่งตรงบันไดทางขึ้น
แล้วดูมึนมึนงงงอะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะเขาบอกภรรยาผมติดโควิด
ผมสัมผัสเสี่ยงสูงอะขึ้นไปไม่ได้หรอกขอไปตรวจก่อน นี่นี่เลยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ไปตรวจก่อน นี่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่งตรงนี้นะฮะ โอ้เมียติดโควิดเหรอ โอ้โห
เนี่ยนะคะนั่งอยู่แบบนี้แล้วก็คุยโทรศัพท์ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว
คือเราก็พยายามจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ โอ้โหแต่เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้ถูกจับอะไร ครับ
รู้จักกับกลุ่มคนที่ขับรถกระบะเขาบอกเขารู้จักกันด้วยนะ ลองลองดูนิดนึงนะคะ
พี่อยากพูดอะไรไหมเราโดนจับเรื่องอะไรรู้ไหม ทำไมถึงหนีมา ทำไมถึงหนีมาทำไมถึงหนีมา
แล้วคนนั้นรู้จักกับพี่เหรอ รถกระบะค่ะรู้จัก
นี่นะคะนายนบพรคือคนขับรถเก่งคันสีขาว
ในคลิปภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูไปตั้งแต่ต้น

บอกแค่ว่าภรรยาติดโควิดสิบเก้าผมเสี่ยงสูง

ก็เลยต้องไปถามภรรยาของนายนพรคนนี้ค่ะ
ภรรยาบอกว่าอุ้ยไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ครับ
รู้จากสามีแค่ว่ารถประสบอุบัติเหตุรู้แค่นี้เลย
เธอยืนยันว่าเธอติดโควิดสิบเก้าจริงนะคะ

แล้วออกมาขับรถได้ยังไงจริงตัวเองก็ต้องกักตัวนะคะ

นี่แล้วนั่งโอ้โหนั่งใกล้พี่คนนั้น

เพราะภรรยายืนยันว่าติดโควิดจริงค่ะ
ภรรยาบอกว่าเธอเนี่ยกลับมารอเตียงรักษาอยู่ที่บ้านสามวันแล้ว
สามีก็เป็นคนดูแลหาอาหารให้
เมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นอยากกินส้มตำ
ก็เลยให้สามีออกไปซื้อ ให้สามีออกไปซื้อ โอ้ไม่ได้นะฮะ
สามีออกไปปุ๊บขาดการติดต่อไปเลย ครับ
มารู้อีกทีเช้าวันนี้ ว่าเกิดอุบัติเหตุอืม
บอกว่าสามีดื่มเหล้าหนักมาก
ทีไรเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วก็อารมณ์ร้อนมาก
ยืนยันว่าสามีเธอไม่มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรเลยนะ
แต่ในส่วนของการเล่นการพนันเนี่ยอันนี้ไม่รู้
เพราะว่านอนไม่สบายอยู่อะค่ะก็เลยลุกไปไหนไม่ได้ไงค่ะว่าไอพี่เขาเอารถออกไปก็ไม่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยบอกว่าไปซื้อของให้เพราะว่าเป็น เอออยากกินอะไรส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ

ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอุบัติเหตุกันอย่างนี้ได้ยังไง
เขาแจ้งอยู่ว่าเขาเจออุบัติเหตุแบบนี้แบบนี้
แล้วเขาก็ไม่ได้คุยกัน
รู้ว่าเขาเป็นคนขับรถเร็วแล้วก็เป็นคนอารมณ์รุนแรง
ใครมาอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เขาจะแบบเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบปี๊ด
ทีนี้ค่ะผู้กำกับสนประเวท
ก็มอบหมายให้รองผู้กำกับให้ข้อมูลกับทีมข่าว
นี่ก็ดูภาพที่เกิดขึ้นดูทีไรก็ตกใจทุกที
ทีนี้ค่ะเราได้ข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากสอบสวนนายนพรคนขับรถเก่งเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถไปเฉียวชนกับรถกระบะป้ายแดงคันนี้
ที่ถนนกิ่งแก้วสมุทรปราการ
แล้วก็ขับไล่กันมาตามภาพนี้แหละค่ะ
ไล่กันมาในพื้นที่เขตประเวท
จนถูกกระบะเนี่ยเบียดไปข้างทางที่บริเวณขอบสะพาน
แล้วก็มีเรื่องมีราวตามที่เห็นในคลิป
ส่วนคนขับรถกระบะป้ายแดงเป็นตำรวจค่ะ
สิบเวรท้องที่สพบังปูดาบตำรวจอดีศรทุมมาโต
นี่นะคะเป็นตำรวจนะคะคนขับรถกระบะป้ายแดงนะคะ
เรียกตัวมาสอบสวนแล้ว เบื้องต้นเนี่ยเขาให้การว่า ครับ
เป็นการขับรถปาดหน้าเฉียวชนกันเท่านั้น
โอ้โหแต่มันมีลงมาจากรถถือปืนอะไรลงมาด้วยไง
ทีนี้ค่ะในรถกระบะมีผู้ชายอีกคนนึง ที่ถือมีดดาบอะค่ะ ครับ
ที่ขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ฟันรถเก๋งอะค่ะ เออใครฮะ
นายชาครินชัยมงคลอายุสามสิบแปด เป็นลูกน้องดาบตำรวจอดิศรครับ
เป็นลูกน้องเหรอ เป็นลูกน้องแต่ไม่ได้เป็นตำรวจ
มีมีดดาบเนี่ยขึ้นไปบนหลังคารถเขาแบบเนี้ยครับนี่นะคะ
เขาบอกว่าอ๋อลูกน้องเนี่ยคว้ามีดลงมาจากรถ
ก็เพราะว่าอยากจะให้คนขับรถเก่งเนี่ยลงมาคุยกัน
แล้วมันมีประเด็นที่มันพีคกว่านี้คุณผู้ชม
นายชาครินคนถือมีดดาบเนี่ยที่เป็นลูกน้องดาบตำรวจอดีศร
ครับ เฮ้ย อุ้ย ติดโควิดสิบเก้า ติดโควิดสิบเก้าค่ะ คู่กรณีคือดาบตำรวจอดิศรนะครับซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ ได้ ขับเบียดนะฮะได้ขับเบียดแล้วก็ จนจนขึ้นไปเกย ค่ะ

ฟุตบาทนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ลงมานะครับ ลงมาโดยโดย บุคคลที่มากับดาบตำรวจคนนี้ ได้ขึ้นไปบนหลังคารถแล้วก็
ถืออาวุธมีดนะฮะแล้วก็มีการ ทุบกระจกนะครับ ทำให้ได้รับความเสียหายนะครับ จากการสอบถาม ดาบตำรวจอดิศรแล้วก็เกิดเกิด
ความโมโหฮะเพราะว่า หลังจากเฉียวชนกันแล้วเนี่ยไม่ไม่หยุดแล้วก็ไม่ หลบหนีนะครับมีการปัดไปปัดมาครับ
โอ้โหเรื่องนี้มันพีคในพีคในพีคเข้าไปอีก
คนขับรถเก่งคันนี้คนนี้เนี่ยค่ะภรรยาติดโควิดสิบเก้า
หมายความว่าคุณเสี่ยงสูงมากคุณอยู่บ้านเดียวกับภรรยา
แล้วเสื้อขาวนั่นคือคือดาบเจ้าของกระบะใช่ไหม
ดาบตำรวจอดีศรไม่ได้บอกว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
แต่นายชาครินที่นั่งมาด้วยกันที่เป็นลูกน้องติดโควิดสิบเก้า

ดูแลเมียที่ติดโควิดอยู่ในห้องเมียบอกเมียอยากกินส้มตำ
แต่ลูกน้องตำรวจคุณติดโควิดสิบเก้าแล้วคุณนั่งมาในรถกับเขา

ทีนี้ค่ะทั้งสามคนค่ะก็โดนดำเนินคดีกันหมดนะคะ

เดี๋ยวต้องตรวจต้องกักตัวอะไรให้ชัดนะคะครับดาบตำรวจอดีศรทุมมาโตอายุสี่สิบสี่
โดนแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยอืม
พรบออาวุธปืนอะนะคะเพราะว่าเขามีปืนนะคะ ครับ
เป็นตำรวจมีปืนอะเข้าใจแต่คุณแบบถือปืนลงมามาแบบ ใช่
กลางถนนมาข่มขู่รถเก่งคันอื่นเนี่ยมันไม่ได้เรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะด้วย
ครับเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ด้วยนายชาครินชัยมงคลอายุสามสิบแปด
คนถือมีดดาบอะค่ะที่เป็นลูกน้องดาบตำรวจอดีศร ครับ
จากการตรวจสอบมีหมายจับค้างเก่าด้วย อ้าวซับซ้อนพีคเข้าไปอีก
สารจังหวัดสมุทรปราการความผิดฐานเสพยาเสพติดนะคะ
หลบหนีในชั้นศาลอยู่คุณหลบหนีคดีคุณมาเป็นลูกน้องตำรวจ
แล้วคุณก็ติดโควิด คุณหนีคดีอยู่คุณถูกออกหมายจับแต่คุณมาเป็นลูกน้องตำรวจ
ถูกปรับฐานพกพาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะครับ
ส่งสารจังหวัดสมุทรปราการแล้วคนขับรถเก่ง
นายนบพรดำรงสกุลวงอายุสี่สิบหกโดนข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
โอ้โหข่าวนี้ คือเรื่องนี้มันทำให้ สะท้อนไปถึง
การแพร่ระบาดของโควิดในบ้านเราด้วยนะเอาเนี่ยเอาอย่าง
นบพรก่อนใช่ไหมนบพรที่เป็นคนขับรถเก่งเนี่ย
ค่ะ คือคุณถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงเอาล่ะคุณดูแลภรรยาที่ติดโควิด
อยู่ในห้องอยู่ในบ้าน ไม่ได้นะฮะ คุณบอกคุณจะไปซื้ออาหารให้ภรรยา ไม่ได้เลยค่ะ
คุณก็ต้องอยู่ในนั้นแล้วก็ ดูแลเดิน คือต้อง กักตัวค่ะ
อย่างมากก็มาเอาของที่หน้าห้องเวลามีใครเอามาให้ แขวนไว้หน้าห้อง
หน้าบ้าน ภรรยาเองก็บอกอยากกินส้มตำเธอออกไปขับรถไปซื้อให้ฉันหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ ดาบอดีศรนี่ยิ่งใหญ่เลย อืม
ลูกน้องติดโควิดยังนั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วพอย้อนมาดูเนี่ยเอ้า
ลูกน้องคุณชาครินนี่มีหมายจับของศาลใช่ไหม หนีคดีในชั้นศาลอยู่
แล้วคุณมาเป็นลูกน้องตำรวจได้ยังไงคะ นั่นหมายความว่าพอชาครินติดโควิด
ก็ไม่กล้าบอกไม่กล้าไปรักษาหรือเปล่าเพราะว่ากลัวโดนจับอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมว่าลูกน้องผมติดโควิดก็แสดงว่าคุณมาด้วยกันนี่คุณ